เรื่องราวของจอมปลวกนะฮะเขาบอกว่าคนนิยมไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาบ
ขอพรจากจอมปลวกเพราะฉะนั้นเรารวบรวมไว้แล้ว
มีที่ไหนเด็ดบ้างไปดูกันเลยครับ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของจอมปลวก
ซึ่งเหล่านักเสี่ยงโชคมักนิยมไปขอโชคลาภ
พิกัดอยู่ที่ไหนไปชมกันเลยครับ
เริ่มกันที่จอมปลวกยักษ์ที่จังหวัดปราจีนบุรีกันก่อนเลยครับ
จอมปลวกยักษ์ที่เห็นอยู่นี้มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสี่เมตร
ฐานจอมปลวกวัดโดยรอบประมาณสิบสองเมตรสูงประมาณ สี่จุดห้า เมตร
ขึ้นอยู่บริเวณริมถนนสายประจันตคามแยกเนินก่อ
ตำบลหนองแก้วอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี
บนที่ดินของป้าบังออนเชิงเขาทำให้ชาวบ้านที่ทราบข่าว
พากันเดินทางไปเส้นไหว้ขอเลขเด็ดกันในช่วงค่ำ
โดยในคืนนั้นได้มีพิธีอัญเชิญพ่อปู่ชัยฤทธิ์ประกายสิทธิ์มาเข้าร่างทรง
โดยเริ่มจากการนำของมาเส้นไหว้และเตรียมขันห้า
มาบูชาครูอาจารย์และบูชาพ่อปู่ชัยฤทธิ์ประกายสิทธิ์
พร้อมจุดทูปกราบไหว้ก่อนเชิญพ่อปู่ที่อยู่ในจอมปลวก
มาเข้าร่างทรงเรียบร้อยแล้ว
พ่อปู่ก็ทำพิธีหยดเทียนน้ำมนต์ลงในขันน้ำ
จนเกิดตัวเลขในขันน้ำมนต์
เมื่อชาวบ้านส่องเลขในขันน้ำมนต์กันแล้วก็นำไปเสี่ยงโชคกันตามความเชื่อ
ไปต่อกันที่จังหวัดปราจีนบุรีมีจอมปลวกแปลกดูคล้ายเศียรพญานาค
โผล่อยู่บนที่ดินของชาวบ้านจึงมีการทำพิธีขอโชคลาภตามความเชื่อ
จอมปลวกรูปร่างแปลกดูคล้ายเสียญพญานาคสองรังนี้
โผล่ขึ้นมาใกล้สระน้ำในบริเวณที่ดินของป้าแดง
ในพื้นที่ตำบลย่านรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
ซึ่งป้าแดงก็ได้เชิญหมอศัยศาสตร์ชื่อดังและร่างทรงขวัญใจชาวบ้าน
อย่างอาจารย์เริงยมโลกมาทำพิธีขอโชคลาภตามความเชื่อ
ป้าแดงเล่าว่าก่อนหน้านี้ฝันเห็นผู้ชายแต่งชุดสีปูนแห้ง
นุ่งห่มเหมือนคนโบราณและโพกศีรษะโผล่ออกมาจากบริเวณซอกหิน
จากนั้นก็เรียกเธอให้ไปเอาทองที่ฝังไว้โดยเรียกถึงสองครั้ง
แต่เธอตกใจกลัวจึงวิ่งหนี
ส่วนผู้ชายคนนี้ก็เดินหายลงไปในสระน้ำที่เชื่อว่ามีถ้ำอยู่ด้านล่าง
เธอจึงเชิญอาจารย์เริงมาทำพิธีในครั้งนี้
จากนั้นอาจารย์เริงก็บริกรรมคาถาและหยดน้ำตาเทียนสีแดง
ลงในขันน้ำมนต์ซึ่งมีตัวเลขทั้งหมดห้าตัว
ลองไปเพ่งดูกันเอาเองว่ามีเลขอะไรบ้าง
นอกจากนี้ยังจุดทูปเสียงทายขอเลขเด็ดด้วย
ว่ากันว่าเลขเดียวกับในขันน้ำมนต์เป๊ะ
ส่วนเลขอะไรนั้นผมไม่พูดดูเอาเองแล้วกันนะจ๊ะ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

ต่อมาหลังจากนั้นหนึ่งวัน
ก็มีชาวบ้านพากันไปไหว้ขอโชคลาภ
จากจอมปลวกทั้งสองรังด้วย
ชาวบ้านตั้งชื่อให้ว่าจอมปลวกสองพี่น้อง
โดยรังแรกมีความสูงประมาณหนึ่งเมตรเศษ
ส่วนรังที่สองมีความสูงลดลงมา

ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนขอให้โชคดีนะครับ
ขอให้โชคดีนะครับ สะสมกันเอาไว้ แล้วค่อยเอาไปแลกชาไข่มุก ค่ะ สะสม สแตมป์บัตรด้วยไหม เออ ไม่ใช่คะแนน บัตร แต่ละตัวเลขต่างๆนะคุณผู้ชมนะ
ดูแล้วยังไงใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ